ติดตามกันต่อในเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
อย่างที่เราชวนคุณผู้ชมส่งไลน์กันไว้
กับเรื่องของรถป้ายแดงที่แช่ป้าย
ต้องบอกแบบนี้ดีเดย์หนึ่งตุลาคมนี้
ใครที่ออกรถใหม่ป้ายแดงแล้วแช่ป้าย
ใช้เกิน หกสิบ วัน โดนจับปรับนะฮะ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

รถใหม่ป้ายแดงสามารถแช่ป้ายได้เพียงหนึ่งเดือน
หรือว่า สามสิบ วันเท่านั้นครับ
กรมการขนส่งทางบกร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กำกับดูแลรถป้ายแดงส่วนบุคคลนะครับ
ซื้อตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้ครับ
จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกภายในหกสิบวัน
นับตั้งแต่รับรถแล้วก็หากซื้อรถตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ
จะต้องจดทะเบียนเร็วขึ้นไม่เกินสามสิบวัน
หากไม่ดำเนินการจะต้องถูกจับและปรับ
ฟังให้ดีครับปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนของการแก้ไข

ตอนนี้ผ่านขั้นตอนของกฤษฎีกาแล้ว
รอเสนอทางด้านของสภานิติบัญญัติแห่งชาติต่อไปนะครับ
นายสนิทพรมวงนะครับเป็นอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

จะเป็นการรักษาสิทธิ์ของประชาชน
ที่ซื้อรถใหม่จากตัวแทนนะครับ

จดทะเบียนอย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย
และเพื่อให้ป้ายแดงที่ถูกกฎหมายกว่า๑แสนป้ายทั่วประเทศ

รวมไปถึงป้องกันเรื่องของการปรับปรามรถที่ผิดกฎหมาย
ที่เอาไปวิ่งบนท้องถนนด้วยนะครับ
ซึ่งการจดทะเบียนรถให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ต้องทำให้ถูกต้องแล้วก็ตามกำหนดของเวลา
แล้วก็ทำให้รัฐบาลนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมเองก็ส่งไลน์เข้ามาที่หน้าจอของเราเยอะเหมือนกัน
บอกว่าเรื่องของการใช้ป้ายแดงเนี่ย

ถ้าเกิดใช้ป้ายแดงวิ่งกลางคืนก็อาจจะไม่ปลอดภัยก็ถูกตำรวจจับได้
รวมทั้งก็บางคนบอกว่าถ้าเกิดว่าติดป้ายแดงแล้วมันคงเท่หรือเปล่า
เพราะว่าเป็นรถใหม่ตลอดเวลานะครับ
รวมไปถึงบอกว่าเห็นด้วยกับคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแล้วก็จับ
เพราะว่าจะได้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
แล้วก็มีคนบอกว่าแถวบ้านใช้ป้ายแดงมาประมาณสี่ปีไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ

คุณผู้ชมก็ยังส่งไลน์เข้ามาได้กับเรื่องของการใช้ป้ายแดงแช่แบบนี้นาน
คุณผู้ชมคิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
หรือว่าทางแก้นั้นจะเป็นอย่างไรกับเรื่องของการแช่ป้ายแบบนี้
แล้วก็ค่าปรับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนั้นเหมาะสมหรือเปล่า